โอ้โหผู้ชายคนนี้ผมก็เคยนะ
มันสุดจริงแล้วหมายถึงปวดปัสสาวะ
ทำไมคะ จอดข้างทางดิจอดข้างทางแล้วก็ไม่ไหวจริงจริงอะ
คือไปยืนปัสสาวะข้างทาง ยังไม่ทันเสร็จเลย
ผู้ชายคนนี้ปรากฏว่ารถหลับนายมาครับไปดูฮะ
กล้องจับมิ้นหน่อยดิ โอ้โห เฮ้ยตกใจ ไม่คือเดี๋ยวนะ
รถที่ชนเขาคือรถที่เขาจอดเอาไว้รถของเขาเอง
ใช่คือหลับในมาแล้วชนปั้งเห็นไหมตีรังกายเลย
เมื่อกี้มิ้นนั่ง เออมิ้นตกใจคือคือเห็นเห็นในในข่าวแล้วเนาะ
ว่าเขาถูกชนแต่ว่าคือดูจากมุมกล้องแล้วเป็นแบบ
มันก็สวนเลนแล้วจะมายังไงชนยังไงอะ นั่นแหละครับ
คุณผู้ชมชนแรงจริงจริงคุณกรีเนี่ยเป็นคนเจ็บแล้วเป็นเจ้าของคลิปด้วย
เล่าบอกว่าคืนวันเสาร์ประมาณตีหนึ่งนะไปส่งแตงโมที่ยาลา
ขากลับมาถึงแยกควนมีดที่จนะสงขลาคุณกรีบอกปวดไม่ไหวแล้ว
ปัสสาวะไม่ไหวแล้วนะครับก็เลยจอดรถนะครับ
เพื่อจะลงไปปัสสาวะในคลิปครับรถมาชนท้ายอย่างจังตัว
นี่กระเด็นนะครับคือลอยป้ายหาเสียงยังอยู่เลย
เขาบอกลอยทะลุป้ายหาเสียงไปเลยเคราะห์ดีดียังไงพี่
เพราะว่ากินยามานะครับน่าจะทำให้ง่วงแล้วหลับใน
ส่วนก็อาการบาดเจ็บขณะนี้เนี่ยก็เริ่มดีขึ้นแล้วนี่นี่ครับ
ดูสภาพรถดู ฮะหน้ารถครับนี่ดูเลย อันนี้หน้ารถเหรอคะ

ล่าสุดคู่กรณีโทรมาขอโทษ
แล้วบอกเดี๋ยวจะรับผิดชอบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ครั้งนี้รอดมาได้เคราะห์ดีมากครับ